หมอดูมาทักไม่ใช่ทักคุณไม่ต้องตกใจขนาดนั้นทักหนุ่มเจเจตพิพัฒน์คนนี้คนหล่อคนนี้แหละค่ะ
บอกว่าเออถ้าเรียนจบปริญญาโทแล้วนะดวงจะดังปังโกอินเตอร์เปรี้ยงไปเลย
เชื่อมสัมพันธ์ไทยจีนก็ส้มหล่นใส่โครมใหญ่เลย
งานนี้คุณเจดค่ะตื่นเต้นสุดนะจ๊ะเพราะได้ประกบกับคุณบี้อย่างนี้
คุณพุทธอย่างนี้พี่ป้องแบบนี้แถมยังลุ้นไปจีนอีกต่างหากด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องความรักเอาแวะดูกันหน่อยนะคะกับวิวนรสบอกเลยว่าหวานสุด
คอยดูแลทั้งวันคุณดูมีคนชมนะคะ
ว่าไปมาเหมือนภาพถ่ายพรีเวดดิ้งเหมือนกันนะเนี่ย
แหมแซวสนั่นอย่างนี้ว่าไงจ๊ะเจจ๋า
ไม่ไม่หรอกก็ น่ารักดีครับ
ก็ถือว่าเขาก็ให้ความสำคัญกับวันที่สำคัญมากในชีวิตของผมวันหนึ่ง
รีบตื่นแต่เช้าเลยเพราะว่าเขาก็ต้องแต่งตัว

ตื่นพร้อมผมมาถึงก่อนผม

พ่อแม่ก็ชมบอกว่าเออเป็นคนแบบติดดิน
เป็นคนแบบน่ารักเป็นคนพูดจาดีมีสัมมาคารวะ

ใช่ครับเป็นคอนเสิร์ตที่เราขายบัตรให้คนจีน
ส่วนใหญ่เป็นคอนเสิร์ต สนับสนุนการท่องเที่ยว

อยากครับอยากอยากก็เดี๋ยวจะพยายามอยู่
เออนะคะชีวิตดีความรักแฮปปี้นะคะ
ความรักครั้งนี้สดใสเนาะพ่อแม่บอกว่าเปิดไฟเขียวนะคะ
ก็อายุเยอะกันแล้วแหละจริงก็สมวัย

ก็ลุ้นกันต่อว่าดวงเนี่ยจะปังจะเปรี้ยงอย่างที่หมอ